ค่ะ จริงก็เป็นชอบกาแฟอยู่แล้วไหม
ค่ะก็สำหรับคนเร่งรีบนะคะแล้วก็ที่ใช้รถไฟฟ้าอยู่เป็นประจำนะคะ
ต้องการมองหากาแฟสดที่รสชาติดีแล้วก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์แบบพวกเรานะคะ

ก็เป็นค่ะต้องว่าต้องดื่มทุกวันค่ะตาจะได้แบบ
ที่ชอบกินอะไรชอบกินอะไรเป็นเมนู
มันหน่อมแนมมากเลยนะไม่อยากบอกชื่อเมนูอะ
เวลาไปร้านกาแฟก็จะเอาคาราเมลคาราเมลแมคเคียโต้
เน้นนมไม่เน้นกาแฟอะไรอย่างเงี้ย เอาฝากหน่อย สำหรับคนที่ขอ

แล้วก็สำหรับพรุ่งนี้คุณวาซาดะคุณวาซาดะนะคะ
ก็จะไปทำกาแฟสดให้เราดื่มกัน
ก็มานะคะ บี ที เอส ชิดลมค่ะ
รวมกันได้ยังไงเม็ดจริงๆแล้วทุกคน ก็
น้องมิ้นเขาเป็นหัวเลี่ยวหัวแรงค่ะ

ยากมากกว่าจะแบบกว่าจะรวมตัวกันได้ค่ะ
เต้ยเหรอคะต้องถาม
จริงแล้วพวกเรามีแซวไหมว่าเขาติดแฟนหรือเปล่าหรือไง

มีสงสัยกันบ้างไหมคะว่าเอ๊ะทำไมไม่มา
ก็จริงคุยกันอยู่เรื่อยค่ะ
ในกรุ๊ปแบบว่าเด้งตลอดเวลามาก
ช่วยถึงขนาดที่ว่าแบบจะไปจะไปงานแทน
แต่ว่าเราสนิทกันเพราะอยู่ในช่องหรือว่าไง
ใช่จริงแล้วก็สนิทกันอยู่แล้วแต่ว่า

แล้วคือแมทไปวิ่งสปาตันมา

วิ่งวิบากใช่แล้วแล้วคือคือพี่คนข้างหลังอะเขาพูด
ถ้าเกิดมันจะมีการแบบตะลุยด่านไงไอ้การวิ่งแบบนี้
มันคือท่ากายบริหารแบบกระโดดวิดพื้นกระโดดลุกขึ้นมาวิดพื้น
แต่ว่าพี่คนข้างหลังเขาพูดแล้วแมทได้ยินแมทก็มาเล่า
ตอนที่กินข้าวให้ทุกคนฟังว่าเนี่ยเราไปวิ่งสปาตันมา
เออมันคือแมทไม่รู้ว่าพี่เขาแกล้งพูดหรือว่าพี่เขาไม่รู้จริง
หรืออะไรไม่รู้แต่เพื่อนเขาก็ไม่ได้แก้อะไรอย่างนี้
แล้วแมทก็เล่าให้ฟังมันก็แบบตลกอะไรอย่างนี้

ไม่ขายฝันคือเราจะไม่เราจะพยายามไม่ขายฝันกัน

ถ้าเราบอกว่าไปแล้วเราก็จะต้องทำให้ได้
ก็โอเคการไปภูเก็ตครั้งนี้ก็ไม่ขายฝัน

ประมาณแปดชุดก็หลายพันอยู่ค่ะ

แล้วก็เราก็แบบมีความแบบ

จนถึงจนถึงสิบเอ็ดโมงอะ

ในขณะที่แบบเราอยู่ในห้องแบบทั้งวัน
คือฝนตกทั้งวันไม่หยุดจริง

ภาพที่เห็นนี่คือแบ๊วแล้ว

ไม่ไม่ได้ขายแซ่บอยู่แล้ว

แต่ว่าไม่กล้าลงกลัวคนว่าว่าแบบ

กันเตรียมประชันกันแบบ ใช่ต้องยก

จองตัวจองทุกอย่าง
ซื้อชุดว่ายน้ำให้พี่

น้องมิ้นแบบแม่งานจริงค่ะ

การเล่นละครของเราอีกนะคะ ไม่มีคนแบบประชันนะมี
ใช่ ยายยายป๋อมแปม

ก็คือตอนแรกคิดว่าเราจะรวมตังค์กันซื้อคอมให้ยาย เพื่อว่าที่ยายจะได้ตัดต่อได้เรียบเนียนขึ้น
เป็นหัวหน้าเก๊งได้ยังไงใครสถาปนาให้
แมทเป็นเหรอ แมทยัง เออไม่ค่อยไว้แมทเป็นหัวหน้าแก๊ง

ไม่อาจจะเป็นแบบว่าตัวสูงสุดหรือเปล่า
ตัวใหญ่สุดก็เลยได้เป็นพี่ค่ะ

ความรักของน้องก็เรื่องของน้องไปค่ะ

หลังจากนี้ ความรักของเราเหรอครับ เออ

ค่ะ ประมาณ เดือนหนึ่ง แล้วแสดง ว่า แสดงว่า
ก็คือเหมือนกับว่าอยู่ในช่วงที่แบบว่า

ใช้คำว่าแบบเลิกเลยไหม เลิกได้
หรือว่ายังไงหรือว่ายังต้องมีโอกาส

ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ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

สิบสี่ปีค่ะ เออ จริงอันนี้

หลาย ๆ อย่างค่ะ หลาย ๆ อย่าง

ไม่รู้ไม่เคยแบบไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้แล้วก็เลยไม่แน่ใจว่าว่าตัวเองคือยังไงกันแน่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ยังแบบอาจจะอาจจะชาอยู่ก็เลยยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นยังไง

คือมันยังไม่มีคำตอบกับตัวเองที่แน่ชัด
นิดนึงค่ะนิดนึง คือจริงๆเพื่อนๆให้กำลังใจเราเต็มที่
ให้กำลังใจเต็มที่ค่ะ
รบกวนสมาธิในการทำงาน ไม่รบกวน
เลยค่ะ ด้วยความที่แบบมันสิบสี่ปีคือแบบ เราเคยไม่เคยคิดที่จะมีวันนี้

คือ สิบสี่ ปีมันตัดยากไหมคะพี่แมท
ไม่รู้ตอนนี้แมทยังรู้สึกแบบไม่รู้อะไรเลย

ก็ไม่ได้งงหรอกแต่ว่ามันก็ที่น่าจะเป็นคำว่าชานี่แหละคือมัน
อาจจะแบบว่าไม่เคยไม่มีมาสิบสี่ปีอะไรอย่างนี้
ว่าให้เป็น
ถ้าเขามาง้อเอาพี่ถามตรงๆนะว่าอยู่

เพราะว่าเขาร้องไห้
ได้ไหม มันมันหลุยลงมา อ๋อมันต้องล็อกกับ
คือไงวะ ที่เธอเห็นแค่หุ่นมัน เมื่อกี้
แม่แม่จ๋าแม่มาต้องพี่น้ำมาสวยค่ะสวยสตรองหนึ่งสองอีกทีนะลูกมาหนึ่งสอง แม่แฝดไปหมดเลย
เนอร์ ตรงนี้
ตามไหนลูก ตอนแรกก่อนแล้วกันดัง
ฝั่งนู้นค่ะเลิกกับแฟน

ไม่เดียวไม่เดียว เอาเร็วก็จะมา เอางานก่อนงานก่อน